เซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้เขาฮิตมากจริง
แล้วเราก็นำเสนอกันบ่อยมากจริงว่า
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นกีฬาประเภทนี้
แนะนำว่าให้หาอุปกรณ์เซฟตี้ที่ปลอดภัย

ใจหายแวบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราจะไปเล่นกีฬาที่มันเอ็กซ์ตรีมแบบนี้ค่ะ
ก็แนะนำว่าให้ใส่อุปกรณ์ในการเซฟตี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าอันนี้คือบางคนเขาบอกว่าเขามีวิธีในการที่ว่าล้มยังไงไม่ให้เจ็บตัวใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปเพราะว่าคำว่าอุบัติเหตุมันคืออุบัติเหตุนะ
มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ
หลายครั้งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะ
คืออันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่ว่าเวลาคุณไปเล่นตามแบบสถานที่ต่างจะได้ยินเสียงรถพยาบาลมาตลอด
เพราะฉะนั้น สิ่ง สำคัญมันคือการใส่อุปกรณ์ safety นะ โอ้อันนี้สำคัญ extreme มันแบบรุนแรงค่ะ บางที เราล้มปุบปับเราจะมาตั้งท่าไม่ทันว่าเราจะ ป้องกันยังไงใช่ไหมบางที มันก็ล้มไปโดยที่ไม่ทันระวังเหมือนกัน ใช่ ค่ะ อืม โอ้เอาเนี่ยไว้ก่อนน้องใบตองชวนผมไปเล่นผมเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว โอ้ยถ้าล้มไปกระดูกกระเดี่ยวผมเนี่ยนะมันหา อะไรมาเปลี่ยนแทนไม่ ได้แล้วเออทำไมอะ กลัวล้ม อืม ค่ะ ดีแล้วอ ยู่เฉยๆนี่แหละ อย่าทำอะไรมากนักเลย รุ่น นี้รุ่น limited